ที่ชนบุรีค่ะคุณยายท่านหนึ่งเมื่อวานเนี่ยฝนตกหนักใช่ไหม
กำลังเรียกแมวเข้าบ้านกลัวแมวเปียกฝน
แต่สิ่งที่ได้ค่ะคุณผู้ชมแมวไม่เข้าตัวเงินตัวทองเข้าแทนนะคะ
ต้องโทรไปตามกู้ภัยกู้ภัยมาช่วยหน่อย
มาช่วยหน่อยตัวเงินตัวทองมันเข้าไปอยู่ในห้องนอน
กู้ภัยมาถึงก็ต้องช่วยจับกันทุลักทุเลเชียวละค่ะ
เพราะว่ามันสู้มากอะมันสู้มากอะคุณดูสิ
ใช้เวลาในการจับสามสิบกว่านาทีค่ะ
เนี่ยค่ะเข้าไปถึงในห้องนอนเนี่ย
ถึงในห้องนอนก็ไม่ออกเหรอ
อย่าเยอะรสลินเอาเลขที่บ้านมาก่อนเลย
บ้านเลขที่นะคะ หนึ่งแปดสามทับหนึ่งเก้าห้า ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชาค่ะ
ตรงจุดนี้แหละที่เป็นจุดเกิดเหตุ

คุณเรียบบุญศาลอายุหกสิบเจ็ดปี

พาไปที่จุดเกิดเหตุนี่แหละในห้องนอน
ใต้โต๊ะอ่านหนังสือพบตัวเงินตัวทองเนี่ย
มันซ่อนตัวอยู่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ
เนื่องจากว่าพฤติกรรมมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่

แต่ตัวเงินตัวทองไม่ยอมให้จับง่ายนะคะ
ใช้เวลาในการที่จะจับมันเนี่ย
สักประมาณสามสิบนาทีก็เลยที่สุดแล้ว

จับมันได้แล้วเอากระสอบถุงปุ๋ยมาใส่

เราเองก็ทำหน้าที่ไปถามเจ้าของบ้าน

เกิดเหตุกำลังตะโกนเรียกแมวที่เลี้ยงไว้ให้เข้าบ้าน

แมวที่ตนเรียกเนี่ยมันออกไปที่ป่าย่า

ตัวเงินตัวทองวิ่งแซงหน้าแมวเข้ามาในบ้านนะคะ

ก็ไม่ต้องให้ย้ำกันเรื่องของบ้านเลขที่นะคะ